ก่อนหน้านี้ไปดูจิตอาสาบีบอยแล้ว
เอ่อสำหรับใครที่เต้นบีบอยไม่เป็นนะคะ

เป็นโครงการซึ่งจัดขึ้นโดยสมาคมไทยสร้างสรรค์ร่วมกับเทศบาลเมืองแก่จังหวัดสุรินทร์
ชื่อโครงการว่าหนังสือสู่มือน้อง
เด็กแล้วก็เยาวชนที่บ้านเมืองแก่ตำบลเมืองแก่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
รวมตัวกันค่ะไปฟังรุ่นพี่อ่านหนังสือให้ฟัง
หลังจากเยาวชนรุ่นพี่ สิบห้า คนเลยนะคะ เป็นเยาวชนกลุ่มแรกที่เข้าร่วมโครงการ
นำหนังสือสู่มือน้องอ่านหนังสือให้น้องฟัง
โดยสนับสนุนให้เด็กมีพัฒนาการด้านภาษานะคะ
โดยการปั้นเยาวชนนักอ่านในชุมชนเทศบาลตำบลเมืองแก่
ฝึกให้เยาวชนนำหนังสือออกมาเดินทางไปตามบ้านของน้องในชุมชน
มีอายุระหว่าง สองถึงสี่ ขวบทั้ง หนึ่งร้อยสิบสาม คนนะคะ
เป็นการหมุนเวียนอ่านหนังสือกันไปให้น้องฟังทุกวันเลยนะ
กี่วันคะ สามร้อยวัน กี่วันครับ โอ้ก็เกือบทั้งปีนะ
ใช่ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีเพราะว่าผู้ให้ก็ได้ผู้รับก็ได้
ที่บอกว่าผู้ให้ผู้ได้หมายถึงว่าคนที่มาอ่านก็จะได้ทักษะการอ่านไปด้วยนะคะ
ส่วนคนที่มาฟังก็ได้ความสนุกสนานสำหรับเด็กๆแบบนี้นะคะ
นายธนพัฒน์สงนวลหรือว่าน้องกันตะ เป็นหนึ่งในทีมเยาวชนนักอ่านค่ะ
อายุ สิบห้า ปีแล้วนะคะเล่าว่าร่วมสมัครโครงการนี้ได้ฝึกทักษะการอ่าน ออกเสียงให้ชัดเจน ครับ
อนาคตจะเป็นผู้ประกาศหรือเปล่านะคะรวมถึงการจับหนังสืออย่างถูกวิธีด้วย
สมัยก่อนตอนเราเรียนหนังสือนี่มีการสอนการจับหนังสือด้วยนะคะให้ถูกต้องนะคะ
โดยใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนไปอ่านหนังสือให้น้องฟังอย่างน้อย
คนละห้าเล่มเวลาสิบห้าถึงยี่สิบนาที
ส่วนใหญ่ผู้ปกครองแล้วก็น้องในชุมชนนะคะชื่นชอบ
แล้วก็ให้ความสนใจในโครงการแบบนี้ฟังแล้วก็สนุกสนานยิ้มแย้มไปด้วย

อกจากนี้ยังเก็บรวบรวมข้อมูลว่า
ครับ น้องๆได้ฟังการอ่านไปแล้วกี่ครั้ง เป็นการรวบรวมข้อมูลของผู้ที่ได้รับนะคะใน รอบสัปดาห์อ่าฮะเนาะ และนอกจากได้ฟังกี่ครั้งแล้วน้องๆสามารถที่จะจดจำสิ่งที่พี่ๆ อ่านให้ฟังแล้วนำไปใช้ได้หรือ เปล่า อ่า ใช่ค่ะ เพราะว่าต่อเนื่องจากนี้เลย
เป็นการวัดพัฒนาการทักษะด้านต่างของเด็กด้วย
พอเขาฟังแล้วเขาอยากรู้ถ้าเป็นนิทานนะคะ
เขาก็อยากจะหยิบหนังสือเล่มนั้นมาอ่าน

อาจจะทำให้เด็กอยากอ่านหนังสือมากเร็วขึ้นด้วย

ใช่ค่ะ ดีจังเลยนะครับ ดีจริง